แก๊งสาวๆ เขากรี๊ดอะเด ขับ มอเตอร์ไซค์ผ่านเราเห็นนี่อยู่ๆมันแกว่งไกวเองได้อะครับ ทำไม เพราะ ว่า
แล้วเครื่องเล่นมันเหมือนเล่นเองได้อะเอางี้คนที่ดูคลิปนี้คอมเมนต์กันไปสองฝั่งสองฝ่าย ฝ่ายแรกบอกว่า อาจจะเป็นวิญญาณสัมภเวสี อ้าวเป็นวิญญาณก็อย่า มันไม่มีคนน่ะ ค่ะ ว่า หา อยากออกกำลังกายเหรอ?
จะมีสุขภาพที่ดีมาออกกำลังกายกลางดึก บ้าหรือเปล่าน้องใบตอง ไม่มีหรอกแต่เรื่องของเรื่อง ค่ะ ก็มีด้วยเหรอ
อาจจะเป็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของวิญญาณ อะส่วนอีกฝ่ายบอกว่า แกล้งกันหรือเปล่า แกล้งกันเล่นหรือเปล่า มัน อา ว่า อืม นั่นสิ
อาจจะเป็นเทคนิคการถ่ายทำพิเศษอาจจะมีคนบางคนไปทำการแกว่ง

แล้วก็ปล่อยให้คนนี้ที่ถ่ายคลิปเนี่ย

แล้วถ้าคนจะวิ่งหนีไม่น่าวิ่งเร็วกว่ามอเตอร์ไซค์ไหม
อันนี้เราไม่รู้เราอ่านตามคอมเมนต์

วิเคราะห์จากประสบการณ์ที่ไม่มี
ว่าว่าถ้าเกิดในกรณีที่คนวิ่งเล่นอยู่
แล้ววิ่งออกไปกับมอไซค์ที่ระยะความเร็วประมาณนี้
คุณว่าทันเหรอที่จะ ผมไม่แน่ใจจริง
ว่าเขาใช้เทคนิคอะไรในการถ่ายหรือ ว่ามันเกิด ขึ้นจริงเนี่ยคุณดูจังหวะ

แต่เขามาเร็วอยู่แล้วยิ่งพอเห็นปุ๊บยังไง

ใช่ เพราะว่าไม่ไหวแล้วไปดีกว่า
คนข้างหลังจะบอกว่าเฮ้ยจอดขอวิ่ง

เอาแต่อย่างนี้ขอบคุณคลิปนี้เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ

ก็คงต้องไปติดตามกันดูแล้วเราก็ไม่รู้จริงนะ
มีคลิปก่อนหน้านี้ที่มีลักษณะเหมือนกันนะ
เครื่องมันถึงจะหมุน แต่นั่นมันมันไม่ใช่แบบไม่แน่ใจอะสิ คือถ้าเป็นชิงช้าอารมณ์
มันอาจจะเหมือนกันหรืออาจจะไม่เหมือนกันอันนี้ไม่รู้

หรือมีใครเอาเชือกผูกแล้วดึงไหมก็ไม่รู้
แต่ว่าจำได้ว่าอาจารย์ออสเคยมาวิเคราะห์กับข่าวก่อนหน้านี้นะ
ดิฉันไม่แน่ใจนะว่าอาจารย์บอกว่ายังไง

เอาเป็นว่าเรื่องนี้ยังคงเป็นปมในใจพวกเรา

คุณก็รู้ว่าผมตาขาวไอ้เรื่องแบบนี้ผมไม่เอาตัวเองไปยุ่ง

คุณไปนะ โอเคขอบคุณมาก ได้ ให้คุณไปเป็นเพื่อนดิฉัน เออเอาไปไปสองคน ไปกันสองคนดิฉันอยู่นี่ รู้อยู่ว่าขี้กลัว